เซียนพระคนหนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น
ไปเจอรถของคู่กรณีเป็นช่างทำทอง
เป็นช่างทำทองที่โกงน้ำหนักทองไปบาทนึงอะโกงเงินสดอีกจำนวนนึงอะ
ตามดิต้องตาม

จอด โจร

เฮ้ยโจรโจรตำรวจโจร ตำรวจครับโจร เนี่ย

กลัวรถจะชนกันกับกลัวคนในรถจะมีปืน

กลัวจริงพออ่านข่าวเยอะ
นะครับอยู่ชนบุรีขี่มอเตอร์ไซค์ตามเนี่ยคัมรี่สีเงินเนี่ยนะครับ
พี่สุเมฆจี้จี้ไปขวางขวางให้จอดจอดจอดไม่จอดครับ
ไม่จอดนะฮะก็ขับฝ่าออกถนนใหญ่ไป
ผู้เสียหายกดแต่ดังสนั่นเลยครับ
บอกให้ชาวบ้านช่วยสกัดจับด้วยบอกโจรโจรโจร
จนตำรวจนะฮะนะครับจนไปเจอตำรวจก็รีบขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ขี่รถไล่กันไปไล่กันไปกว่ายี่สิบกิโลเมตรครับ
แต่อีกฝ่ายหนีไปได้คุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับ
ผู้เสียหายก็ส่งเรื่องไปขอความช่วยเหลือจากเพจ
โพสต์เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้พี่สุเมฆนะครับที่ขี่รถไล่คู่กรณีไปนะครับ
ก็มาเล่าบอกว่านะครับนี่พี่พาผู้เสียหายเนี่ยยืนเรียงหน้าให้ นักข่าวดูเลย สิบกว่าคนน้องดอม นะครับดำเนินคดีกับเจ้าของร้านทำทองแห่งหนึ่งในสัตหีบ คือเอาทองรูปพรรณไปให้ซ่อม โอ้โหเยอะขนาดนี้เลย ครับ
ไปตกไปแต่งไปหลอมนะครับทำกรอบพระแล้วก็จ่ายเงินประจำไป
แต่ผ่านหลายเดือนแล้วเอ๊ะทำไมยังไม่ได้สักทีอะ
ผู้เสียหายก็จ่ายเงินไปนะครับต้องมีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน
รวมค่าเสียหายกว่าสามล้านบาท
ที่ผ่านมานะครับเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะหลอกมาตลอดนะครับ
เนี่ยผู้เสียหายก็ไปแจ้งความไว้หลายคดีแล้วแต่ก็ไม่คืบสักที
กระทั่งนะครับเขาไปหาด้วยตัวเองจนไปเจอรถของเจ้าของร้าน
ตัดสินใจขี่ไล่ตามแต่จับไม่ได้นะ แล้วพี่พี่เสียหายไปเท่าไหร่นะครับ
เสียหายไปทองบาทหนึ่ง เงินสด หกพัน บาท ครับ
ส่วนร้านทองคู่กรณีพบว่าปิดร้านมาสัปดาห์กว่าแล้ว
ผมก็ติดต่อกับเขาเขาบอกว่า ก็ยืนยันว่าดำเนินคดีครับ
เพราะว่า มันนานแล้วแล้ว เขาก็ยังโกงมาเรื่อยคือแบบว่า
พยายามหลอกมาหลอก ลูกค้าครับที่เข้ามาเนี่ย

เรียกนะเจ้าของร้านทองคนนั้นน่ะนะ
เจ้าของร้านทำทองเพื่อมาสอบสวนแล้วก็มารับทราบข้อเก่าหาซะ
แต่เนื่องจากผู้เสียหายหลายคนตอนนี้ก็กำลังแยกสรุปสำนวนของแต่ละคนอยู่ นะครับ ครับ
ก็ต้องดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระกับผู้ก่อเหตุต่อไปครับ
อย่างสุเมธนี่โดนเท่าไหร่นะทองหนึ่งบาทเงินสด หก พันรวมแล้วก็ สี่หมื่นนะเนี่ย อ่าเงินหกพันอืม อืม